เก้านักโทษเนี่ยแหกเรือนจำมธบสิบเอ็ดนะฮะ
คนจับได้แล้วเจ็ดยังเหลืออีกสองกำลังเร่งล่ากันอยู่ครับ ครับ

ตอนที่ก่อเหตุนะฮะเก้าคนอยู่ในเรือนจำ
แต่จริงในเรือนจำนี้เป็นเหมือนการกักตัว

เหมือนคบกันมาสี่ห้าสิบปี
พอมองตารู้ใจไปหมดเลยไปเก้าคนฮะ
ออกจากเรือนจำมธบสิบเอ็ดก็คือมณฑลทหารบก
ที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครปฐมเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
จังหวัดนครปฐมฮะคือเขากำลังการระมัดระวัง

เป็นเรือนจำของมธบสิบเอ็ดเรียกว่ามธบสิบเอ็ดคือมณฑลทหารบก

งานนี้อยู่ในพื้นที่ทหารก็จริงแต่คนที่มีหน้าที่ในการดูแลเรือนจำชั่วคราวนี้
ก็คือเจ้าหน้าที่ของราชธรรมล้วนมีการออกตัวไว้ก่อน
นักโทษใช้ใบเลื่อยในการตัดลูกกรงมุดหนีออกมาภาพวงจรปิด
เห็นตั้งแต่ด้านในเห็นตั้งแต่ปุกออกมาจากด้านใน
โผล่ออกมาด้านนอกแล้วปีนลงมาเป็นสไปเดอร์แมนเลย อืม
ออกมาแบบนี้ฮะจากในเรือนจำชั่วคราว
ลงถนนมุดไปหลบมาหลบมุมกล้องหลบจุดต่าง
จนกระทั่งไปเจอถึงขั้นเนี่ยกำลังขโมยเสื้อจากแคมป์คนงาน
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหลบหนีกระจัดกระจายกันไปฮะ
คนสุดท้ายจับได้ตอนแรกเก้าคนจับได้ห้า
ต่อมาจับได้อีกสองเท่ากับเป็นเจ็ดคน
เหลืออีกสองคนกำลังไล่ล่าตัวนะฮะ
คนล่าสุดที่โดนจับก็คือพาณิชย์บัวสอนอายุสามสิบห้าปี
กับจำรูนคล้ายสุบันอายุสามสิบสามปี
เหลืออีกสองคนที่ยังต้องล่ากันอยู่

กับพัชราวุฒิมูลทองสงฆ์อายุสามสิบแปดปี
ทั้งหมดนี้เป็นผู้ต้องหาหลายคดี
คดียาเสพติดคดีรักทรัพย์คดีทำร้ายร่างกาย

แต่ที่ชวนสะพรึงชวนสะพึงตะลึงยิ่งกว่านั้นคือ
ใบเลื่อย ที่ใช้ในการเลื่อยลูกกรงเนี่ย
เอามาจากไหนอยู่ระหว่างการสอบสวน
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน ในเรือนจำ เนี่ย

เราไปสนามบินเราเป็นชาวบ้าน

ตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดมือโถมือถือ

และตอนนั้นผมขาหักเหล็กที่มันฝังอยู่ในขาผม

อย่างนี้ทำไงคุณต้องผ่าเอาเหล็กออกเพื่อจะขึ้นเครื่อง

ทุกวันนี้ยังอยู่ป่ะ อ๋อ หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว นะฮะส่วนเหตุการณ์นี้นี่คือในเรือนจำนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมท่านก็บอกว่าเรือนจำนี้คือเรือนจำชั่วคราว
ดังนั้นไม่มีอุปกรณ์ในการตรวจวัตถุโลหะ
แต่มันมีรายงานข่าวนะบอกว่าไอ้ใบเลื่อยเนี่ยรู้ไหมคะ
ว่าในเรือนจำเนี่ยขายใบละแสน
ขายไปละแสน เป็นรายงานมาแต่ท่านผู้บัญชาการเรือนจำนครปฐมยืนยันว่า ใช่
ไอ้ที่ พูดอย่างนั้นพูดก็พูดได้แต่ในเรือนจำไม่มีเรื่องนี้อยู่จริงฟังจากไม่มี
ท่านผู้บัญชาการนะ ค่ะ ท่านครับเวลานี้สังคมมีพูดถึงเรื่องของใบเลื่อยเน้นหนักกันเยอะเลย แล้วเขาเน้นกันบอกว่าเหมือนกับใบละแสนท่านพอรู้ข่าวอะไรบ้างไหมครับ อันนี้เป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ที่พูดคุยกันนะแต่ในทางในทางผมว่าเงิน แสนบาทของใบเลื่อยมันไม่ มันไม่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยผมว่าเขา เขาค่อนข้างมี มีเวลาแล้วก็
เท่าที่ทางฝ่ายพิสูจน์หลักฐานได้พบพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะคลี่คลาย ยืนยันแล้วนะฮะท่านผู้บัญชาการเรือนจำก็ยืนยันว่าที่นี่ไม่มีการขายใบเลื่อยใบเท่าไหร่นะ ใบ ละแสน ไม่มีเรื่องนี้เป็นอันขาดนะครับส่วนอีกสองคนตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวก็คาดว่าจะจับได้เร็วๆนี้เพราะมีเบาะแสการกบดานอยู่แล้ว คะ ใบละแสน